ก็สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดเนี่ยของไทยเราก็ต้องยอมรับว่าทีมหญิงนั้นก็ถือว่าเป็นความหวังสูงสุดของไทยเรา
ซึ่งพวกเธอนั้นก็แก้ทางมาเป็นอย่างดีแหละ
สำหรับในรายการนี้หวังที่จะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศให้ได้

ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
ที่ออสเตรเลียเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ทีมหญิงไทยหนึ่งพลาดการลุ้นแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย

ก่อนจะแพ้ในเซตที่ สาม ด้วยคะแนน สิบห้า ต่อ
จึงจบผลงานด้วยอันดับที่สี่

เขาตบมาคือเราจะทำยังไง
คือสามารถที่จะป้องกันของเขาได้ค่ะ

ในช่วงจังหวะปลายเซตหรือกลางเซต

ก็น่าจะเพิ่มทำให้เรา

แล้วก็ตัดอารมณ์ตัดความรู้สึกให้มันเร็วกว่านี้

ในแมทสตูนกับสงขาได้ค่ะ

แพ้ทีมจีน สอง ไป สอง เซตรวด
ต่อด้วยชนะสิงคโปร์แบบสบายๆ สองเซตรวด
แต่มาแพ้ทีมไทยหนึ่งรอบ สิบหก ทีม สอง เซตรวด
คู่หูทีมไทยสองยอมรับว่า
มักตีเสียเองช่วงท้ายแต่ละเซต
ตอนแรกก็ต้องกล้าที่จะเล่นที่จะทำ
แบบว่าไม่ต้องไปกลัวบล็อกที่สูงไป

ทำให้เราไปบีบตัวเองในการลุกยิ่งกว่าเดิม
ทำให้เราลุกยากมากยิ่งขึ้นค่ะ

แต่ช่วงแรกก็จะดิวกันไปคนละแต้มคนละแต้มมากกว่า
อาจจะมีหลุดบ้างแต่ว่าเราก็ดึงกลับมาได้เร็วอยู่ค่ะ

ตีออกติดนิดหรือว่าติดบล็อกอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันเหมือนเราทำเสียเองมากกว่าอย่างนี้ค่ะ
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยยอมรับว่า
ทีมหญิงไทยห่างหายจากการแข่งขันรายการใหญ่ราวๆ สี่

จึงทำให้ยังขาดความแม่นยำในการช่วงชิงแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
สิ่งสำคัญเนี่ยถ้าเราเล่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสถานการณ์การแก้การแก้ไขสถานการณ์เวลาที่เจอกระทันหันเนี่ยนะครับ
มันทำให้เราสามารถแก้ไขได้แต่ณเวลาขณะนี้นะครับ ความห่าง เหมือนกับกีฬาประเภทอื่น
ถ้านักกีฬาแข่งขันไปแล้วเนี่ยไม่ได้แข่งขันบ่อยเนี่ยทำให้แก้ไขสถานการณ์ลำบากขึ้นครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนนี้เป็นต้นไป
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน